คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่นะครับ
ณขณะนี้เองกฟผ.บอกว่ายังคงจะเดินหน้าต่อไปในการทำการสำรวจเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าประมาณสัก สอง ปีกว่าๆน่าจะรู้ผลนะครับ
และก็คงยืนยันต่ออย่างชัดเจนว่ายังไงภาคใต้จำเป็นจะต้องมีไฟฟ้าจำนวนมากพอเพื่อจะเป็นทางเลือกในการที่จะนำมาใช้นะครับ
เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เองอุตสาหกรรมก็ลงไปภาคใต้ นักท่องเที่ยวก็มาภาคใต้จำนวนมากนะครับ

โดยนายกรสิทธิ์ ภัคโชตานนท์ครับผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.บอกว่า
ได้รับหนังสือของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่า
โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่และท่าเทียบเรือบ้านคลองรั้วที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้ครับ
โดยให้ไปศึกษาและทำความเข้าใจและจัดทำใหม่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน
ตามที่สผ.กำหนดต่อไปครับ
ด้านโฆษกกฟผนะครับนายสหรัฐบุญโพธิภักดี
บอกว่าจะต้องหารือร่วมกับสพเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติต่อไป
กำหนดให้นำแนวทางของคณะกรรมการไตรภาคีมาร่วมด้วย
จึงอาจจะเชิญคณะกรรมการไตรภาคีมาร่วมนะครับ
ในกระบวนการรับฟังความเห็นไม่ว่าจะเป็นจากภาคประชาชน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าถ่านหินรวมทั้งส่วนราชการ
ซึ่งต้องทำทั้ง สาม ครั้ง โดยคาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สอง ปีครึ่ง
โดยจะทำให้ต้องเลื่อนแผนการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าระบบของโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่
กำหนดเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปี สองพันห้า
แต่ในฐานะผู้ดูแลความต้องการใช้ไฟฟ้าและความมั่นคงไฟฟ้าในภาคใต้
ยืนยันว่าจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าใหม่เพื่อแก้ปัญหากำลังผลิตไม่เพียงพอ
ขณะที่ความต้องการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ยังคงเพิ่มขึ้นประมาณสักร้อยละสี่ถึงร้อยละห้านะครับ